มาดูกันต่อดีกว่านะคะอีกหนึ่งสามีนะคะ
สามีแห่งชาติแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อ

ค่ะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพนี้นะคะ

ใช่พี่ตู่หรือเปล่า คือตั้งแต่รู้จักคุณตู่ภพธรเป็นนักร้องมายาวนานสิบกว่าปี นี่เป็นครั้งแรกใช่ ที่พี่แจ๊กกะลีนแล้วก็หลาย เขาไม่ สั้นที่สุด
คนได้เห็นนะคะว่าเขาตัดทรงนี้คุณผู้ชมเป็นทรงเกลียนสามด้านใช่แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นนะคะบอกว่า
ก่อนตัดบอกว่าขอทรงช่างไงออกมาเป็นทรงแบบนี้แหละค่ะ

เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงรัฐานะคะ
คุณพีชพัชราก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกัน

เออทหารอะไรอย่างแบบนั้นนะคะ
คุณหญิงรัฐาบอกว่าบอกได้อยู่นะคะ
คุณพีชพัชราก็บอกว่าเท่ฮะ

เริ่มใจแป้วถ้าบอกว่าได้อยู่มันเท่ากับว่าไม่ได้นะ

เราหาคำตอบมาแล้วคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าการตัดผมทรงนี้ของพี่ตู่พบทรนะคะ
ก็เพื่อความสมจริงในการรับบทนี้เลยค่ะ

ทย์ทหารหนึ่งในผู้ร่วมกู้ภัยในภาพยนตร์เรื่องใหม่คุณผู้ชม
ถ้าใครติดตามข่าวคือเขาแบบว่าประกาศสร้างคึกโครมเลย
แล้วก็มีนักแสดงไทยหลายคนเนี่ยค่ะที่จะร่วมแสดงด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือคุณตู่พบทรนั่นเองค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะยกกองไปถ่ายทำกันไกลถึงประเทศออสเตรเลียกันเลยค่ะ
แน่นอนนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่ได้ดูภาพไปค่ะ
จากพี่ตู่แล้วนะคะก็มีน้องเจมส์ธีรดลค่ะ

ธีระรับบทเป็นหัวหน้าทีมซิลในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือคนไทย
ค่ะแล้วก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้คุณหน้าคุณตา
นะคะคุณปูสหจักรนะคะแล้วก็พี่ปูวิทยา

พระเอกสุดฮอตของเราค่ะพี่เวียสุโกลวัฒ
พี่เวียไปสวมบทบาทนั้นค่ะโดยเมื่อคืนนี้นะคะก็คือฮาโซเชียลเช่นเดียวกันค่ะ

หลายคนก็จะรู้จักพี่เวียในระดับอินเตอร์ใน ระดับฮอลลี วูดเพราะว่าพี่เวียในเมืองจีนเขาดังแล้วนะคะถ้า ดังแบบทั่วโลกนี้มันจะปังมากเลยอะ อืม ใช่ เอาใจช่วย อืม โอ้ค่ะ ใช่ โอ้ให้กำลัง ใจอะ อืมเออ นะคะแล้วก็ส่งใจไปด้วยนะคะ ใช่มีนักแสดง ไทยหลายคนนะในเรื่อง นี้เนาะอยากเห็นอะอยาก ดูมากเลยอะ

ให้ทำงานโดยราบรื่นนะคะจากบันเทิงไทยรัฐค่ะ จ้า